ในช่วงนี้มาติดตามข่าวเศร้านะคะ
สำหรับการสูญเสียบุคคลสำคัญของครอบครัวสมบัติเจริญค่ะ
นั่นก็คือคุณแม่ศรีนวลวัย แปดสิบ ปี
ภรรยาของคุณสุรพลสมบัติเจริญนะคะ
ที่เสียชีวิตลงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
แม่ศรีนวลสมบัติเจริญภรรยาของราชาเพลงลูกทุ่งผู้ล่วงลับ
สุรพลสมบัติเจริญเสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย แปดสิบ ปี
เมื่อเวลาประมาณหกนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยโรคไตวายที่โรงพยาบาลบางไผ่เขตภาษีเจริญ
หลังล้มป่วยและรักษาโรคไตมานานกว่า ห้า ปี
โดยครอบครัวมีกำหนดเคลื่อนร่างออกจากโรงพยาบาล
ในวันพฤหัสบดีที่ สาม มีนาคมที่จะถึง
และจะจัดพิธีรดน้ำศพในเวลา สิบหก นาฬิกา

ซึ่งเป็นวัดเดียวกับที่เคยจัดพิธีศพของสุรพลสมบัติเจริญด้วย
ทั้งนี้ในช่วงสายของวันที่ สาม มีนาคม
สุรชัยสมบัติเจริญซึ่งอยู่ระหว่างการพักฟื้น

ปรากฏตัวครั้งแรกกับสื่อมวลชน

เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ